มีเหตุสลดเกิดขึ้นกับสาวโรงงานนะครับที่ขี่รถจักรยานยนต์ตัดหน้าขบวนรถไฟสายอุบลกรุงเทพ
โดยเหตุเกิดในทางรถไฟที่อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สาวโรงงานที่โชคร้ายคนนี้ถูกรถไฟชนจนร่างขาดสองท่อนเสียชีวิตคาที่ ติดตามจากรายงานครับ
เหตุสลดรถไฟทับร่างสาวโรงงานขาดสองท่อน

บริเวณถนนทางรถไฟผ่านสถานีรถไฟภาชี
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวอนัญญาสาริกานนท์อายุ สี่สิบหก ปี
นายสิทธิชัยฟุกพิกุลพนักงานขับรถไฟ
เล่าเหตุการณ์ว่าหลังขับรถไฟ
ขบวนที่หนึ่งสามเก้าอุบลราชธานีกรุงเทพ
มาจอดเทียบชาญชาลาสถานีรถไฟภาชี
จังหวะเคลื่อนขบวนออกจากสถานี
เนื่องจากข้างหน้าระยะทางประมาณห้าร้อยเมตร
มีถนนที่รถจักรยานยนต์ใช้ข้าม

จึงพยายามเปิดหวูดให้คนขับได้ยิน
แต่ไม่เป็นผลรถไฟเบรกไม่ทัน
ทับรถจักรยานยนต์ที่มีนางสาวอนัญญา
ขี่มาเสียชีวิตจนร่างขาดสองท่อน

แล้วเขาก็ขี่มาเรื่อยผมก็ชักแต่
ปิดไฟหน้าไฟท้ายดูเขาก็ไม่ยอมดู
เฮ้ยเอ้าพอมาถึงรางนี้ผมก็ใส่ดิ
แต่ห้ามล้อเลยปรากฏว่าไม่อยู่เอาไม่อยู่

กลางลำเลยกลางขบวนเลยกลางรถจักรเลย
สายจริงเลยไม่รู้เขาเพลินเลย

ที่เกิดเหตุมีถนนเล็กตัดผ่านไปยังชุมชน
ชาวบ้านขอเปิดทางไว้ใช้สัญจร

ใช้ได้เฉพาะรถจักรยานและจักรยานยนต์เท่านั้น

ยังใช้เส้นทางไปมาตลอดทั้งวัน
รวมถึงมีรถไฟวิ่งผ่านตลอดเช่นกัน
โดยชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์สลดครั้งนี้
ว่าได้ยินเสียงคนขับรถไฟส่งสัญญาณเสียงดังมาประมาณหนึ่งร้อยเมตร
แต่คนขับรถจักรยานยนต์ก็ไม่ได้ยิน
ทำให้รถไฟเบรกไม่ทันชนเข้าอย่างจัง
เขาเขาบิดมาตั้งแต่ฝั่งวัดพระชีครับ
รถไฟบีบตั้งแต่ยังไม่ถึงสะพานเลยครับ

ไกลครับประมาณร้อยเมตรอะพี่
แล้วเขามีท่าทีอาการยังไงบ้างไหมคะคนที่คนที่เสียชีวิตนะคะ

รีบแบบพอได้ยินเสียงแต่

แต่มันไม่พ้นหรือยังไง
ไม่พ้นครับผมนั่งเล่นกับพวกพี่ครับ

เส้นทางดังกล่าวมีมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว
ทางการรถไฟจะปิดให้ใช้หลายครั้ง
เนื่องจากกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ

เพราะหากไปกลับรถต้องใช้เวลานาน

แม้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุสลดครั้งนี้ขึ้น
ชาวบ้านที่นี่ก็คงต้องใช้เส้นทางดังกล่าวอยู่ดี

แต่ทีนี้ชาวบ้านที่ใช้สัญจรเส้นนี้คือ

ต้องดูรถอะไรอย่างนี้กันเองเท่านั้นเอง
รถไฟมาบีบแต่ตลอดคือเราต้องมองต้องมองระมัดระวังกันเองพี่

ใช่มันมีมานานแล้วตั้งแต่หนูยังไม่เกิดแล้วเนี่ยเส้นทางนี้
ด้านนางสาวธนาดลสาริกานนท์อายุ ยี่สิบสี่ ปี

เล่าว่าวันเกิดเหตุแม่จะออกไปทำงานโรงงาน

ทางดังกล่าวแม่ใช้เป็นประจำ
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
คงทรมานนะพี่คือแบบมันหมุนไปทั้ง
หนูไม่รู้ว่ารถไฟมันชนยังไง
มันเข้าไปในทั้งตัวแล้วมันขาดครึ่งอย่างเงี้ยพี่สาวเห็นเขาบอก
กลับบ้านอะไรอย่างเงี้แกก็จะมากอดหน่อยแต่ครั้งนี้คือกลับบ้านไปแล้วแบบไม่ได้กอดแก
ขณะที่พนักงานสอบสวนสพพาชี

และคนขับรถไฟไปสอบปากคำแล้ว
เบื้องต้นยังไม่มีการแจ้งข้อหาใด

ประกาศไว้ชัดเจนว่าเป็นพื้นที่อันตราย

ประกอบกับเป็นพื้นที่ที่ทางการรถไฟ

อาจเกิดขึ้นจากการประมาทร่วมกันเท่านั้น
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน